เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่คือเรามีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขแปลกมาแล้วใช่ไหม

มีมาให้ได้ติดตามกันอีกเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูที่นครศรีธรรมราชกันก่อนเลยละกันค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะคะก็คือร้านเป็นร้านชื่อว่าโกดังผ้านครศรีธรรมราช
แหมไปตั้งแต่บ้านเลขที่ร้านก่อนเลย
อยู่ที่ถนนวัดโบดที่หมู่สองตำบลหน้าปากนครที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เขาเป็นร้านที่ขายพวกเสื้อผ้ากางเกงยีน
ทำไมอะทำไมคนถึงแห่ไปกันนี่
เขาไปส่องเลขอัคระยันที่เขียนลงบนกระจกหน้าร้านคุณ
เพราะว่าสองงวดที่แล้วเนี่ยมีลูกค้าที่มาซื้อมาซื้อเสื้อผ้าที่ร้านนี้
แล้วเอาตัวเลขจากอัคระที่หน้าร้านไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าได้รับโชคต่อกันสองงวดเลยค่ะ
งวดสิบหกพฤษภาคมเนี่ยนะ
เขาก็ได้โชค

เจ้าของร้านบอกว่าอ๋อเลขอัคระชุดนี้เนี่ยนะ
ทางด้านหมอพรามชื่อดังที่รู้จักว่าชื่อปู่เทพพ่อตาโล่เนี่ย
ประกอบพิธีลงเลขอัคระตามความเชื่อในวันเปิดร้าน
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคจนรับทรัพย์
ทีนี้ก็เลยอยากรู้ไงว่าเอ๊ะเจ้าของร้านคะ
แล้วงวดนี้คนที่เขามาส่องเลขอัคระหน้าร้านนี้เขาบอกไหม

ก็เนี่ยเห็นแต่ละคนมาส่องดูเขาก็พูดเหมือนเหมือนกันนี่แหละ
บอกว่ามีสามสี่กับสามแปดอืม
คุณผู้ชมส่องเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นดูนะคะ
ครับไปดูที่สงขลากันบ้างครับ
ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดจากต้นเสม็ดขาวคล้ายคน

มีส่วนหัวมีแขนมีตัวเหมือนมีท้องมีพุงมีขาเลยนะ

ต้นนี้นะฮะอยู่ที่วัดโคกเปรี้ยวข้างป่าช้าด้วยนะ
หมู่ห้าตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลา
ซึ่งต้นเสม็ดขาวมีความสูงสักประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ
บางคนมองที่ลำต้นบอกโอ้โหคล้ายคนแก่เลย

บางคนบอกเป็นคนลงพุงหรือเปล่า
แล้วก็ทุกคนเห็นตรงกันมันแปลกจากธรรมชาติ
ทีนี้ชาวบ้านชาวช่องก็มาจุดทูบเทียนบูชาขอโชคขอลาบ
แล้วก็เลขเด็ดโดยเลขเด็ดที่ได้ไปก็คือ
แล้วก็สองสามนี่ไปจุดตั้งแต่กลางวัน
กลางคืนก็ยังมีคนแห่ไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะเอาขึ้นมาที่สุโขทัยกันหน่อยค่ะ
นักเสี่ยงโชคเขาก็ไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ถนนพิชัยตัดใหม่

ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นของคุณตาจำลองคำพีรพฤษหรือว่าตาแจ้อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ถามว่าทำไมจะต้องไปบ้านตาแจ้
เพราะว่าจะไปหาเลขเด็ดจากดอกน้ำมนต์ในขันน้ำมนต์พญาเต่าเรือนค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงก่อนที่จะออกรางวัล
นักเสี่ยงโชคเขาก็จะนิยมไปหาเลขเด็ดในสถานที่ต่างนี่แหละค่ะ

คือเขาก็เฉง้อมองดูในขันน้ำมนต์
เห็นเห็นเป็นเลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้า
บางคนก็จับคู่ตัวเลขกันเอาเอง
แต่เอาจริงถ้ามองนี้ดิฉันก็มองยากเหมือนกันนะ
น้ำตาเทียนเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ
แล้วบางคนก็จับคู่ตัวเลขเขียนใส่กระดาษไว้
ไปขอแอบดูคนที่เขาเขียนใส่กระดาษ
ไม่รู้ดิฉันบอกคุณผู้ชมแบบนี้แล้วเลขจะเคลื่อนหรือเปล่านะคะ
ครับ ไปดูที่เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ช่วงนี้ก็ยังคงปิดอยู่เนื่องจากจะเปิดอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไป
กราบไหว้ขอพรนะฮะแบบเต็มรูปแบบเลยเขาบอกหลัง ยี่สิบ มิถุนายนนะฮะ
ก็ถ้าใครไปตอนนี้จะได้แค่อะไรรู้ไหมคุณ
อะไรคะได้แค่จุดดอกไม้จุดทูบนะฮะ
แล้วก็วางดอกไม้ไว้บริเวณรอบนอกเท่านั้นเอง
แล้วก็บางคนก็กราบไหว้อยู่ด้านนอกศาลเก่าของพ่อปู่ศรีสุโธแทนนะครับ
สำหรับนักเสี่ยงโชคก็ไปขอเลขเด็ดจากพ่อปู่แม่ย่าที่ศาลเก่าเหมือนกัน
ได้มาทั้งสามตัวสองตัวมีเจ็ดสองสามแล้วก็หนึ่งสอง
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าเลขที่คนถามหาบ่อย
แต่ว่าตอนนี้เกลี้ยงแผงไปแล้วก็คือ สี่หกหกสี่ แล้วก็ แปดศูนย์
ส่วนเลขที่พ่อแม่ของน้องชมพู่
กรณีของน้องชมพู่นะเราโยงไปกรณีน้องชมพู่อีกนะฮะ
ก็มีพ่อแม่ของน้องไปเสี่ยงเซียมซีได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะฮะ
ก็กลายเป็นข่าวเป็นคราวไปแล้วก็เลขเกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าที่เกาะคำชโนธเขาบอกว่าถ้าเปิดนะเขาต้องมีมาตรการเข้มข้นเหมือนกัน
บางคนก็บางมาตรการก็ให้เว้นระยะห่างนะครับ
แล้วก็บางมาตรการก็บอกว่าจะเข้าไปนั่งกราบเนี่ย
กราบขอพรได้แค่สักสองนาทีไม่เกินห้านาทีต่อคน

นี่ไงอย่างที่คำชโนธเขากำหนดไว้เลยว่าต้องห้านาที
แล้วเขาเอาอะไรมาล้อมหมดเลยไม่ให้ไปสัมผัส